เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ

ญาติโยมนะเปิดรับนักท่องเที่ยว
เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าคนร้ายเนี่ย

ค่ะขโมยเงินจากตู้บริจาคก็มี
ยกตู้ไปทุบก็มีล่าสุดวันนี้จับคนร้ายได้แล้วนะครับ
นี่ถูกจับได้ตำรวจพามาชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี้ร้องไห้นะฮะ
คนร้ายคนนี้ชื่อนายสุทนวัดขวาง

กราบไปก็ร้องไห้ไป

เกิดเหตุเนี่ยถูกรุ่นน้องเนี่ยหลอกให้มาขโมยเงินในตู้บริจาคนะ
ตั้มเนี่ยบอกว่าตัวเขากับคนร้ายอีกคนนึงเป็นเยาวชนชายุสิบเจ็ดปีนะฮะ

เนี่ยสามสิบเพราะฉะนั้นพอเป็นเยาวชนก็ไม่ต้องนำตัวมาทำแผน
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในวัด

ในตั้มบอกว่าเข้ามาก่อเหตุหลายครั้งด้วยกัน
ที่วัดสุริสุทธโธคำชโนธ

ตู้บริจาคเงินค่าน้ำค่าไฟเนี่ยญาติโยมทำบุญเนี่ยสี่ครั้งครั้งแรกสิบเจ็ดพฤศจิกายน
ยกตู้เซฟไปทุบทำลายที่ลานบ้างไฟยกจากสาราการประเรียน
จากนั้นวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดธันวาคมนะฮะก่อเหตุสามคืนรวดเลยล่าสุดเนี่ยหก เจ็ด แปดธันวาคม
งัดตู้นะ เอาไม้ติดกาวสองหน้าหย่อนลงไปตรงที่หยอดเงินแล้วก็ดึงเงินขึ้นมา
อีกตู้นึงเนี่ยใหญ่หน่อยคนร้ายก็พยายามจะยกออกไปแต่ยกออกไปไม่ได้นี่นะฮะ
วันนี้จับได้แล้วในตั้มบอกว่าที่มางัดตู้บริจาคเพราะว่ารุ่นน้องเนี่ยทีแรกบอก
ชวนไปทำธุระด้วยกันหน่อยพี่ไปเป็นเพื่อนหน่อยตัวเองก็ช่วงนี้เหงาอยู่
เมียทิ้งไม่มีที่ไป ไปกับรุ่นน้องรุ่นน้องพามาที่วัด ไปก็ได้
มาถึงรุ่นน้องเข้ามาในสาราการประเรียนงัดตู้บริจาคเลย เอาไม่ได้มาทำบุญว่องไหว้ก่อนเหรอ
ตั้มบอกผมก็เตือนแล้วนะบอกเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเตือนว่าอะไรนะ
มีกล้องวงจรปิดนะ ใช่ ไม่ได้เตือนว่าอย่าทำเหรอ
เหลือไปเห็นกล้องพอดีรุ่นน้องบอกโอ๊ยพี่ไม่ต้องกลัว กล้องมันเสีย
แม่ นี่จับภาพไว้ชัดเลย กล้องมันเสียแถมยังบอกให้ผมไปยืนบังกล้อง แม่
ตั้มก็ยืนเหรอ ใช่แล้วรุ่นน้องก็เนี่ยฮะก็ใช้วิธีการเนี่ยเอาไม้พันด้วยกาวสองหน้าหย่อนลงไปในตู้
แล้วก็ดึงเงินขึ้นมาได้มาพันสี่สิบบาท
ได้มาพันสี่สิบบาทในครั้งนี้นะ ค่ะ ถามว่าตั้มได้เท่าไหร่
ตั้มบอกรุ่นน้องวัยสิบเจ็ดแบ่งให้สองร้อย
ตามเอาเงินด้วยเหรอ ใช่ถูกตำรวจจับได้วันนี้
ตั้มบอกเสียใจเหลือเกินผมอายุสามสิบต้องมารับกรรมนะ
ในสิ่งที่รุ่นน้องเนี่ยหลอกมาทำแล้วรุ่นน้องอายุสิบเจ็ดปี
แม่ถูกดำเนินคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่ายังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่
ส่วนแม่ของเยาวชนชายสิบเจ็ดปีนะครับ
พอทราบข่าวว่าลูกชายก่อเหตุเนี่ยแม่บอกเสียใจมาก
ความจริงลูกชายก็คือเด็กแถววัดนี่แหละ

เคยสอนลูกว่าเจ้าปู่ศรีสุโธท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะ
อย่าไปทำอะไรไม่ดีสุดท้ายลูกชายมาก่อเหตุ
แล้วก็ถูกจับจนได้นะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีนะฮะ

แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยยังมีพักพวกอีกสามคน

คืออันนี้จะบอกว่าถูกหลอกเนี่ยมันโทษมันก็ไม่ลดอะนะ

แล้วก็อายุอนามก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ